เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายสองคนแถวปฐุมธานีนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าน้องหนูหรือว่าวัยรุ่นเยาวชนทั้งหลายนะครับ
มีอะไรเนี่ยไม่ต้องโกหกพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
ญาติพี่น้อง ไม่มีประโยชน์หรอกครับ
บอกความจริงกันดีกว่า นะฮะเดี๋ยวมันจะ เรื่องใหญ่นะครับ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพประตูน้ำพระอินจุลาลงกร
ปฐุมธานีได้รับแจ้ง
จากผู้ปกครองของเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ที่เป็นลูกชายแล้วก็เพื่อนของลูกชาย
เป็นเพื่อนรุ่นพี่เด็กชายวัยสิบขวบ
ว่าทั้งสองเนี่ยถูกลักพาตัวไปจากซอย
รังสิตนครนายกสามสิบเก้าหรือว่าซอยเกลียวทอง
เอาไปทิ้งที่บ้านร้างในซอยข้างอยู่ใกล้กัน
รังสิตนครนายกสามสิบเจ็ดหรือว่าซอยช้างทอง
แต่คือผู้ใหญ่เขาเจอตัวเด็กแล้วนะ
แต่ทีนี้เด็กเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาแอบซุกซนอะไรเล่นนะ

ถูกจับมาไว้ที่บ้านร้างตรงเนี้ยทีนี้ก็เรื่องใหญ่สิครับ

ไล่ย้อนไปเนี่ยแม่ของเด็กชายวัยเจ็ดขวบบอกว่าเมื่อวานนี้สักบ่ายสาม
ลูกชายกับเพื่อนรุ่นพี่วัยสิบขวบไปซื้อขนมที่ร้านห่างจากบ้านสักแปดสิบเมตร
ไปครึ่งชั่วโมงยังไม่กลับบ้านก็เดินตามหาลูกตะโกนเรียกยังไงก็ไม่เจอ
แจ้งประธานชุมชนให้ประกาศเครื่องขยายเสียงหาก็ไร้วี่แวว
จนห้าโมงเย็นพ่อของเด็กชายวัยสิบขวบเนี่ยกลับมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามตามหา
จนเจอว่าเด็กเนี่ยไปถูกขังไว้ที่บ้านร้างอยู่ซอยข้าง
พอเจอคือบ้านร้างเนี่ยเด็กเขาโผล่หน้าออกมาจากชั้นสอง
ก็ถามว่าเอ้ามาเล่นอะไรกันแถวนี้เขาตามหากันแทบตาย
แต่ว่าลูกบอกว่าหนูไม่ได้มาเล่นกันนะแต่มีคนจับหนูมาไว้ที่นี่

เพราะว่าเรื่องใหญ่นะครับให้ตามหาตัวคนร้ายผู้สื่อข่าวรู้ข่าวก็ไป
เด็กสองคนก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปชี้จุด
นี่ตรงนี้ที่มีคนร้ายมาอุ้มหนูขึ้นรถไป

แล้วเนี่ยฮะตอนแล้วก็เล่าตอนที่เดินไปปากซอยไปซื้อขนมกันเนี่ย
อยู่ดีนะมีคนร้ายเนี่ยมาล็อกตัวหนูขึ้นรถไปกันเลย
เป็นผู้ชายสามคนแต่งชุดสีดำสวมหมวกกันน็อกสีดำลายแดง
เห็นหน้าคนร้ายไม่ค่อยชัดนี่ฮะเด็กเขาบอก
แล้วคนร้ายสามคนนี้กระชากหนูขึ้นรถตู้โอ้โหแล้วขึ้นรถตู้แล้วนะ
ใช้ผ้าคลุมหัวอีก แล้วขู่บอกอย่าส่งเสียงนะไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย โอ้โห
หลังจากนั้นก็พาไปทิ้งที่ตึกร้างนะครับบอกว่า พาขึ้นไปอยู่บนชั้นสอง
แล้วสั่งห้ามว่าไม่ให้ไปไหนเดี๋ยวจะมารับอีกทีนึง
จนคนร้ายสามคนได้ขับรถออกไปพวกหนูเนี่ยก็พากันเดินลงมาข้างล่าง
แล้วข้ามไปบ้านอีกหลังนึงไปซ่อนตัวอยู่บนชั้นสองของบ้านอีกหลังนึง
กะว่าเดี๋ยวคนร้ายมาเนี่ยจะได้ไม่เจอจังหวะนั้นได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์
ก็เลยลุกออกมาดูโผล่หน้าไปดูเอ้าเป็นพ่อ ก็เลยเรียกพ่อแล้วก็รีบวิ่งลงมาหาพ่อ ค่ะ
นี่เด็กเขาเล่าอย่างนี้ เช้าวันนี้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรก็ต้องลงพื้นที่สิฮะ
ใช่ค่ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงมันน่ากลัวมากนะคะ
ถูกต้องไปกันฮะหลายสิบนายนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดในซอยที่เกิดเหตุ
ซอยที่คนร้ายเอาเด็กมาทิ้งเอาไว้หาพยานหลักฐานนะที่เด็กบอกว่าถูกมัดมือด้วยเชือกถูกผ้าคลุมหัวนะ
แล้วช่วยกันแก้มัดอะไรพวกเนี้ย หากันดูคือ ไม่เจอหลักฐานอะไรพวกที่เด็กบอกเลยฮะนะ
เด็กก็ยังยืนยันว่าถูกจับมาจริงอ่าเดี๋ยวฟังเด็กหน่อยนะฮะ

แล้วผมก็โยนไปอีก หลังจากนั้นผมก็บอกเบาๆเบาๆนะ หลังจากนั้นผมกับน้องเขาก็ ลงไปข้างล่างไปอีกตึกหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ฮะ น้องเขาเล่าเป็นฉากเลยอะ
นี่นะคะคนเล่าคือสิบขวบนะคะน้องอีกคนคือเจ็ดขวบนะ
นี่ก็เดินอยู่แถวเนี้ยเจ็ดขวบ นี่ค่ะแต่โอ้ยหนูไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ยนะ
ตำรวจเขาบอกว่าฟังหนูน้อยคนนี้และอีกคนนึงที่ไปกันทั้งคู่เนี่ยมันแปลกมาก
ข้อมูลจากเด็กๆนี่มันจับต้นชนปลายไม่ถูกมันแปลกมากเช่นทำไมคนร้ายทิ้งเด็กเอาไว้ไม่มีใครเฝ้า
บอกเดี๋ยวกลับมารับ แล้วเชือกหรือผ้าที่มาคลุมเนี่ย ไม่เห็นมีเลยที่บอกเอาเชือกมัดเอาผ้าคลุมหัว
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แล้วถ้าจะลักพาตัวเด็กทำไมเอาเด็กมาซ่อนไว้
ใกล้กับบ้านเด็กมากเลยนะ ใกล้ๆเลยตำรวจเลยถามแล้วถามอีกเค้นแล้วเค้นอีก ซอยข้างๆอะ
สุดท้ายหนูน้อยทั้งคู่รับสารภาพ ผมแต่งเรื่องขึ้นมาครับ ก็เดินมาเล่นแถวนี้เกินเวลา เหรอฮะ อ้าว
กลัวพ่อแม่ดุกลัวโดนทำโทษ ไม่รู้จะทำยังไงผมเลยแต่งเรื่องขึ้นมาครับ

ให้พ่อผมกลัวพ่อแม่ลงโทษครับ

พอพ่อมาปุ๊บสร้างคิดได้เลยว่าไงลูก
คิดได้เลยว่า เอาเอาเรื่องรถตู้จับเด็กดีกว่า

เพราะว่าส่วนมากต้องมีคนจับเด็กสองคนแล้วก็คนขับรถหนึ่ง
หนูก็เลยคิดว่าสามคนจะดีกว่า
แล้วทีนี้พอเกิดเรื่องขึ้นแล้วอยากจะขอโทษพวก
พี่ๆตำรวจยังไงบ้างไหม คือ ผมอยากขอโทษคุณตำรวจทุกคนครับ

ให้ให้ให้โกหกแม่ว่ามีรถตู้จับมา

โกหก เพราะว่าพี่พี่บอกว่ากลัวแม่ดุ อ๋ อ เล่นเราเล่น นานไปหน่อย
แล้วกลับไม่ได้แล้วหาทางกลับบ้านไม่ได้เนอะ

เพราะกลัวเพราะกลัวอะไรกลัวพ่อตีหรือแม่ตีเหรอหรือว่าไง

เพิ่งคิดเรื่องสดร้อนตอนพ่อมาเจอ

เล็กบอกพี่บอกให้บอกว่าโกหกอะ

แต่ว่าเด็กก็อาจจะคิดว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา
ซึ่งความจริงแล้วแบบแหมหนูไม่ต้องทำนะ

สาเหตุก็แค่กลัวพ่อแม่ดุแค่นั้นเลย
ทีมข่าวก็คุยกับผู้ปกครองและเด็กทั้งสองคนนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยใช้เส้นทางไหนเดินไปที่บ้านร้าง

เด็กวัยสิบขวบก็พาทีมข่าวของเราเดินไปค่ะ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าทางหมาเดิน

ใช่ค่ะสุนัขจะเดินยี่สิบเมตรได้ค่ะ
ก็จะมีหนองน้ำด้วยนะคะมีต้นบอนมีต้นย่า
ก็จะทะลุไปได้ซอยสามสิบเจ็ด
เดินต่อไปสองร้อยเมตรก็จะเจอบ้านร้าง
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเด็กสร้างเรื่องขึ้นมา
กลัวโดนทำโทษว่าไปเล่นเกินเวลา
เด็กสัญญาแล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว

วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราเนี่ย
เกี่ยวก้อยว่าผมจะไม่ทำอย่างนี้แล้วครับ

ลุงติก็ต้องสัญญาเด็กด้วยว่าจะเป็นเด็กดีเหมือนกัน
ติยังบอกที่บ้านไม่

ทีนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กก็บอกว่า
ตอนแรกที่ลูกเล่าให้ฟังคือตกใจมาก
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอ้โหมันเรื่องใหญ่นะคะ
แล้วตามตัวของลูกมันเลอะเทอะไปหมดเลยอะค่ะ
แม่บอกว่าลูกไม่เคยโกหกนะ ลูกไม่เคยโกหกแม่นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลูกโกหกแม่เสียใจมากจริง
ไม่คิดว่าลูกจะโอ้โหสร้างเรื่องให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
รู้สึกเสียใจ ไม้แขวนเสื้อที่บ้านก็สั่นพร้อมแล้ว

สั่นพร้อมแล้วแม่บอก ติก็ถามว่าแม่จะเอาไว้ทำอะไร
แม่บอกว่าอ๋อที่สั่นเนี่ยเตรียมแขวนผ้า

ผ้าเพราะว่าเสื้อผ้าลูกมอมแมมไงหนีไปเที่ยวดึกไง
ซักผ้าตากไม่ได้จะตีลูกค่ะ
เป็นใครใครก็ทำเหมือนเราแหละแจ้งความไว้ก่อนนะเนาะว่าลูกหายอะ
อย่าทำอีกนะ ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆอะมันจะแย่ เขาก็บอกว่าครับไม่ทำอีกแล้วค่ะ

ไม่เคยไปเลยในซอยนั้นก็ไม่เคย
ใช่ก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ต้องกลับไปคุยกับเขา
ทำความเข้าใจกันว่าแบบนี้ไม่สมควรนะ
แต่ก็จะไม่ตีเขาหรอกค่ะจะคุยด้วยเหตุผล
อาจจะดูจากยูทูปอะไรอย่างนี้มาค่ะ
อาจจะจำจากตรงนั้นมันเดี๋ยวนี้คือแบบสื่อตรงนี้มันมันเยอะคือมันมันอันตรายกว่ากว่าสมัยเรา ค่ะ ก็เป็นห่วงเขาตรงนี้อยู่ ตำรวจก็เลยบอกว่าเด็กๆอะค่ะด้วยความที่เป็นเด็กด้วยนะคะคนหนึ่งสิบขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบเวลา
ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ก็พูดวกไปวนมาไม่ค่อย ตรงกันสักเท่าไหร่ไปหาหลักฐานตามที่เด็กๆพูดไว้ก็ไม่มีอะไรสักอย่างภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไม่มีตามที่เด็กๆเล่าครับ
กสอบพี่น้องแยกกันทีนี้รู้เลยว่าเด็กสร้างเรื่องขึ้นมา แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ตีเนี่ยถูกแล้วนะฮะเพราะว่าเด็กที่เขาโกหกเพราะเขากลัวถูกทำโทษ
จะผิดมากผิดน้อยยิ่งพอจับได้แล้วไปทำโทษไปตี

ตอนนี้ก็เลยตักเตือนค่ะตำรวจเองก็เตือน
เกี่ยวก้อยกับตินักข่าวของเราแล้วด้วยว่าจะไม่โกหก

คือน้องเขาสำนึกผิดแล้วเข้าใจดีแล้ว
ติเองนี่แหละเวลากลับดึกเนี่ยต้องบอกความจริงที่บ้านด้วย
เพราะติเนี่ยก็จะบอกที่บ้านว่าอ๋อพี่เขมสอนเขาใช้ไปทำข่าวจังเลยเนี่ยเลยกลับดึก

ไปทำข่าวอยู่ไปทำข่าวอยู่ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว